อย่าลืมติดตามเกมการแข่งขันของทีมชาติไทยกันนะครับ
ซึ่งเป็นคู่แข่งที่ยากที่สุดในกลุ่มนี้ของทัพช้างศึกนะครับ

แล้วก็สหรัฐอยู่เย็นเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในงานแถลงข่าว

ก็บอกว่ามันเป็นเกมที่กดดันพอสมควรเหมือนกัน

ที่มีแฟนบอลมาชมมาเชียร์กันเยอะเนี่ยนะครับ
อาจจะเป็นพลังบวกให้กับทีมชาติไทยเก็บชัยก็ได้นะครับ
พยายามมองนะครับในเรื่องของความกดดัน
ให้มันกลายเป็นโอกาสในการเก็บสามแต้มในเกมนี้ครับ
ก็ก่อนเกมนะครับทั้งสองทีมก็มีการแสดงความคิดเห็นกันนะครับ
ซึ่งมาโนโพลกิ้งก็บอกว่าการมีแฟนบอลเข้ามาเต็มสนามเนี่ย
แม้ว่าจะเชียร์นะครับ
แต่ว่าฝั่งตรงข้ามฝั่งไหนก็ตามเนี่ย
ต้องเปลี่ยนเป็นพลังบวกให้ตัวเอง
ผลงานที่ผ่านมาก็พาเกาหลีใต้
เอาชนะทีมอย่างเยอรมันมาแล้วในบอลโลกรอบสุดท้าย
แต่ว่าทีมชาติไทยก็มีคุณภาพแล้วก็มั่นใจว่า
จะคว้าสามคะแนนกลับไทยได้เลยครับ

นักเตะทีมชาติไทยก็บอกว่าทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าเกมนี้

แต่ว่าทีมไทยก็ได้มีการเตรียมตัวที่ดี
นักเตะทุกคนนะครับได้พักไปหนึ่งวันทำให้พร้อมเต็มที่

เพื่อผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับ
ส่วนมาดามแป้งคุณพันธ์ล่ำซำครับ
ผู้จัดการทีมบอกว่านักเตะต้องเล่นให้ละเอียดทุกจังหวะ
และพยายามมีสมาธิอยู่ตลอดเกมเก้าสิบนาที

แต่ก็เชื่อมั่นในตัวน้องทุกคนว่า

แม้จะเสียเปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์ก็ตาม
ไม่หลับ แล้วก็ อยากได้ชัยชนะชนะหรือเปล่าเนี่ยก็อยู่ในเกม เก้าสิบ นาทีในสนามไม่ทราบว่ามีคนไทยมาเชียร์ที่สนามเสนายันที่นี่ด้วยนะคะขอให้วันนี้ฟอร์มไทยเปล่งศักยภาพ ที่ดีที่สุดขึ้นมาได้ มาดูเสือตัวจริงของทีมชาติไทยนะครับ
ก็คิดว่ายังคงเป็น สี่ สี่ สอง เหมือนเดิมนะครับ

ไม่น่ามีใครที่ บาดเจ็บ
หรือว่าอาจจะไม่ฟิตพอสำหรับเกมนี้นะครับ
สถิติของทั้งคู่ที่เคยพบกันนะครับแปดสิบเอ็ด

สี่สิบ เสมอ สิบห้า และอินโดชนะ ยี่สิบหก ครั้ง

ไม่แพ้อินโดเลยชนะสี่เสมอสองโดยเกมที่แพ้ล่าสุดย้อนไปครับสิบสี่ธันวาคมสองพันสิบหกนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยแพ้อินโดหนึ่งต่อสองในศึกอาเซียนคัพสองพันสิบหกนัดชิงชนะเลิศเกมแรกแล้วก็กลับมาเอาชนะในบ้านได้นะครับ
นัดชิงชนะเลิศที่สนามเสนายันเดิมนี่แหละครับ ซึ่งเกมนั้นเนี่ยไทยชนะอินโดคว้าแชมป์ไปครองแต่ปิยพงศ์ก็บอกว่า

ใส่ซูมมานั่งสำรองช้างศึกอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน
ก็กลิ่นเหม็นเนี่ยคละคลุ้งไม่หมดเลยนะครับ

มีแฟนบอลน้อยจะเล่นง่ายมากเลยแหละครับ
แต่ว่ายืนยันมาแล้วนะครับว่าตัวเลขประมาณ ห้าหมื่น คนนะครับในเกมนี้นะครับ
ที่เข้าไปชมเข้าไปเชียร์คู่ระหว่างไทยกับอินโด